เริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ
ที่ได้สูญเสียนักแสดงอาวุโสคุณแรมวรธรรม
คุณพ่อของคุณโอวรุษไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะ
คุณผู้ชมคะสำหรับคุณแรมวรธรรมนะคะ
ได้เสียชีวิตในวัยแปดสิบหกปี
จากไปเมื่อช่วงสายวันนี้เวลาประมาณสิบนาฬิกาสิบหกนาที
ที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากการสอบถามนางคำดีชาวไทยใหญ่
ซึ่งเป็นแม่บ้านที่ดูแลคุณพ่อมานานสิบเจ็ดปี
เธอเล่าว่าช่วงหัวข้ามวานนี้เนี่ย
คุณพ่อมีอาการสลึมสลือ
พอเอาเครื่องวัดความดันมาวัด
ปรากฏว่าความดันลดลงต่ำมาก
โทรศัพท์แจ้งให้โรงพยาบาลมารับตัว
ไปที่โรงพยาบาลอำเภอหางดง
แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น
พอตีสองค่ะก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิง
คุณหมอได้ทำการปั๊มหัวใจพ่อแรมไปสามครั้งแล้ว
แต่สุดท้ายคุณพ่อก็จากไปอย่างสงบนะคะ
แม่บ้านบอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

ได้ฝันเห็นลูกชายโอวรุษมาเยี่ยมหาอยู่บ่อยครั้งค่ะ
สองทุ่มตอนอยู่ที่โรงพยาบาลหางดงก็ยังคุยอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้พูดถึงการถึงถึงบอกว่าจะจะได้มีการสั่งเสียหรือว่าอะไรไม่ได้พูดถึงใช่ไหมครับ ไม่มีค่ะเพียงแต่ว่าพ่อพูดกับพี่หมวยบอกว่าฝันถึงพี่โอมาหาเขาแค่นั้น อืมนะคะตอนในช่วงที่ป่วยอยู่ก็มีการเพ้อถึงพี่โอรุตอยู่บ่อยครั้งนะคะ
ด้านคุณแม่อรพินคู่ชีวิตของพ่อแรมแม้จะยังโศกเศร้าแต่ก็พยายามเข้มแข็งปลอบญาติญาติ
แล้วก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยตามไปหาลูกชายของเขาแล้วไปฟังเสียงคุณแม่อรพินกันหน่อยค่ะ
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะคะเบื้องต้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นีโนเมธานีจะเดินทางมารับร่างของคุณพ่อแรม
บำเพ็ญกุศลที่วัดโพธารามมหาวิหารหรือว่าวัดเจ็ดยอด
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สาลาหนึ่งเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ

ให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์ต่อไป
ตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อที่ได้ทำเรื่องบริจาคร่างกายเอาไว้นะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงบ้านเรา
เพราะจริงแล้วพ่อแรมเนี่ยก็อยู่คู่กับวงการบันเทิงมา
ยาวนานเหมือนกันนะคะจนกระทั่งได้สูญเสียลูกชาย
นี่ก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายแต่ก็ยังเป็นวาระที่มีแต่การให้
ค่ะนะคะบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจทางครอบครัวอีกครั้งด้วยนะคะ ค่ะ